เพราะร้านนี้การันตีว่าคุณจะเจอเนื้อแน่นอน

เพราะว่าพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเด็ดเจ้าเก่า
ในตำนานแถวย่านราชวัฒน์คุณผู้ชม

สายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ
เพราะว่าร้านนี้อุ้ยเด็ดจริง
ใครผ่านไปผ่านมาแถวราชวัฒน์ไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้ค่ะ
เพราะว่ารสชาตินั้นกลม

มีสูตรเด็ดอยู่มานานเกือบร้อยปี

เด็ดที่ว่าก็คือสูตรตุ๋นยาจีนพร้อมเครื่องใน
ตุ๋นมาอย่างดีจนไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นสาบ
นี่ต้องบอกว่าโดนตุ๋นจนเปื่อย

เพราะดูแล้วเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมหน้าตาน่ารับประทาน
เนื้อเนี่ยก็นุ่มละมุนลิ้นด้วยนะคะ
จุดเด่นที่ใครต้องมาร้านนี้แล้วก็ต้องสั่ง
เมนูที่ว่านี้ก็คือไส้อ่อนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม

ใจอ่อนนี่ดูดิเด้งดึงเลย

เจ้าของร้านเขาการันตีเลยนะคะว่า
ไส้อ่อนของร้านนี้นะคะถ้าทานแล้ว
แล้วทานน้ำแข็งตามเนี่ยจะไม่ติดเพดานปากเลย
เพราะว่าไส้ของที่นี่ไม่มีไข
แล้วเขาก็เอาไปตุ๋นจนได้รสชาติเข้าถึงเครื่องเทศอย่างดีค่ะ
ก็คือทำมาอย่างดีสะอาดไม่มีไข่ไม่มีมัน
ถูกต้องแล้วก็เคี่ยวยาวนานกว่าสี่ชั่วโมงนะคะ
ทำให้มันหอมมันนุ่มมันอร่อยกลมกล่อม
การันตีเลยว่าสายไส้เนี่ยชอบแน่นอนเลยนะคะ
ส่วนอื่นทางร้านเขาก็ตุ๋นถึงเครื่องอร่อยถึงเนื้อแทบทุกส่วนเลยค่ะ
ทั้งสามชั้นพื้นท้องลิ้นขอบกระด้งเอ็น
และที่สำคัญน้ำซุปเนี่ยก็ปรุงด้วยเครื่องยาเจนและเครื่องเทศที่บอกเลยว่ามันไม่ธรรมดามันไม่เหมือนใครจริงๆ
งั้นไม่อยู่มาได้กว่าร้อยปีหรอกคุณผู้ชม
ดูเนื้อเขาสิครับแล้วนี่ดูเอ็นเขาสิครับ

นี้นะคะใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยหรือคนที่รักเนื้อเนี่ยนะคะไปได้เลย
ถ้าดูรายการนี่เลยคุณผู้ชม
เราจะได้ไปอิ่มอร่อยกับหลากหลายเมนู
บะหมี่ไก่กรอบลาดย่านะคะที่เมนูต้มยำรสชาติจัดจ้าน

ติดตามความอร่อยเหล่านี้ได้ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
พรุ่งนี้ สิบสาม ตุลาคม สิบเอ็ด นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ

ผม นี่แฟนพันธุ์แท้ เลย มีแบบเมนูเส้นเยอะ มากเลยนะ นานาชนิด นานาชาติด้วย
ชอบมากรายการนี้ติดตามดูตลอดเลยแล้วดูแล้วมันเวลาดีไง
พอดูปั๊บหิวทันทีเลย มันช่วง เที่ยงเลยอะ เออจบ ก็เที่ยงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆพอดีอะใช่ไหมแล้วก็ออกไปกินเลย ถูกไหม
โอ้โหเล่าเส้นเป็นเรื่องไป ดูกันให้ได้นะ รายการนี้สุดยอด ค่ะ ค่ะ อืม